จะพาไปนะครับที่จังหวัดนครราชศรีมา
ที่นั่นเขาขุดพบเจอกับซาก

ซากดึกดำบันก็ต้องเอาไฟส่อง
จะบ้าเหรอไม่ใช่ดึกดำบันอย่างนั้น
ไม่ใช่ว่าดึกแบบมืด
แต่ว่ามันเป็นดึกดำบันแบบอารมณ์แบบคล้ายกับไดโนเสาร์

สุดท้ายเขาพบกับซากที่เป็นสัตว์ดึกดำบันชนิดอะไรครับ
นี่เห็นมาเป็นท่อนแบบนี้

ดูไม่ออกจริงเพราะมันดูมืดนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวเราต้องไปดูกันเพราะว่านี่คือภาพของโครงกระดูกดึกดำบันที่ชาวบ้านเขาไปพบ
เข้าที่บริเวณลำห้วยที่ติดกับลำน้ำลำเชียงไกร
ซึ่งโครงกระดูกที่พบนะฮะอย่างที่เห็นมันมีสามชิ้น
ชิ้นหนึ่งที่พบเนี่ยมีลักษณะคล้ายกับฟันของช้าง
เขาคาดว่าน่าจะเป็นชิ้นส่วนโครงกระดูกที่พบของทั้งสามชิ้นน่าจะเป็นช้างขนาดใหญ่

แบบนี้มันมีลุ้นจะคล้ายกับแมมมอสหรือเปล่า
ก็สร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากนะครับ
โดยชาวบ้านก็เล่าว่าชิ้นส่วนโครงกระดูกเหล่านั้นน่ะ
ถูกพบนะฮะที่ชาวบ้านเขาไปจับปลา
เรื่องของเรื่องเขาไปจับปลาก่อน

เจอโครงกระดูกงงอะสิ
อยากได้ปลาดันไปได้โครงกระดูกมาแทน

ใช่ครับในหนองน้ำนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ
แต่พอได้มาปุ๊บก็มาเก็บเอาไว้แล้วก็ไปให้

หน้าตาประหลาดอย่างนี้มันคล้ายจะเป็นอะไรได้หรือไม่
ซึ่งเขาก็คาดว่าจะเป็นโครงกระดูกของช้างขนาดใหญ่
คือเขาเชื่อว่าบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ช้างป่ามักจะลงมาเล่นน้ำ
แล้วเขาว่าในยุคก่อนสมัยก่อนก็คงจะล้มตายอยู่ตรงนี้แหละ

ก็เลยเชื่อว่ามันน่าจะเกิดจากสิ่งที่ผมเล่าไป
จากนี้เขายังเชื่อว่าโครงกระดูกที่พบเนี่ยอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ
ที่มาให้โชคให้ลาบกับคนในหมู่บ้านก็เป็นได้เหมือนกัน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วก็ผมเองอยากจะบอกไปกับคุณผู้ชมนะครับว่านี่เป็นเรื่องราวของความเชื่อนะ
ยังไงซะ ก็ดูแล้วก็ฟังหูไว้หูแล้วก็มันเป็นเรื่องราวที่เขาเนี่ยเชื่อว่ามันน่าจะเกิดขึ้นแบบนี้จริงๆ ใช่ ถูก
แต่ต้องรอรอให้ผู้เชี่ยวชาญเขาเข้าไปตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งว่า
ไอ้สามชิ้นที่พบเนี่ยสรุปแล้วมันใช่ไหม

มันใช่ โครงกระดูก ของช้าง โบราณจริงหรือไม่ แล้วมัน มีอายุเก่า แก่ไหม?
อาจจะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขาดูเราดูเราก็ไม่รู้ว่าดำมิดขนาดนี้
แต่มองอย่างนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมเดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปนะคะ
เดี๋ยวทางกรมศิลปากรน่าจะเข้าตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง เอา ครับ